ที่ เออมานี่ใครมารับมั่งเขามีอะไรคิดถึงใครบ้างลองลอง

ที่ก็แคบเนี่ยเข้าไปก็กลับตัวไม่ได้ติด ที่แคบมากครับคนติด
ถ้ำฮะไปอยู่ตรงจุดนี้ทั้งแคบและลึกอะครับนายตะควาผู้ชาย
คนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ติดอยู่ในโพรงถ้ำลึกประมาณ สิบ เมตรนะฮะแล้ว
มันแคบมากเหมือนที่เจ้าหน้าที่บอกอะโอ้แคบมากเลยถ้าเกิด
เข้าไปจะพลิกตัวกลับตัวยังไงมันยากมากเลย แล้วเข้าไปอยู่ตรง
นั้นได้ยังไงนะ นั่นสิครับคือถ้าเกิดว่าจะให้เขาออกมาได้
เนี่ยเจ้าตัวเองต้องค่อยคลานออกมาด้วย เจ้าหน้าที่จะได้พาตัวขึ้น อ้อ
มาได้แต่นี่คือถ้าเกิดเขาไม่ยอมออกมาจากจุดเมื่อกี้ที่เขาไปติด
แล้วนั่งขดตัวอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่จะเข้าไปแล้วจะไปพาตัวออก
มาก็จะเป็นงานที่ยากขึ้นไปอีกและอันตรายเสี่ยงตายด้วยนะ
อย่างที่บอกว่าคือมันแคบมากแม้กระทั่งจะกลับตัวเองก็
ลำบากนะครับ ลักษณะเนี่ยปากถ้ำจะติดแนวหน้าผาหินเป็นปล่อง
โพรงแคบๆ กว้างแค่เมตรเดียวเองครับ นี่นี่คุณดูฮะกว่าจะลง
ตัวไปได้เห็นไหมมันแคบมากเลยเราต้องใช้คนตัวเล็กนะ ใช่ตัว
เล็กผอมๆ ใช่ต้องค่อยๆไปแบบนี้ฮะ แล้วผู้ชายคนเมื่อกี้
นายตะควาเนี่ยติดอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยห้าวันห้าคืนแล้วครับ ขึ้นมา
ไม่ได้ลงไปเจอตัวจะช่วยขึ้นมาก็ยังไม่ยอมออกมาครับตรง
จุดนี้เป็นเหมือนกับเชิงภูเขาที่สูงชันในพื้นที่อำเภอ
ท่าสองยางจังหวัดตากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ ทั้งทหาร
พรานหน่วยกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่เร่งช่วยเหลือครับ ไปเจอตัว
นายตะควานั่งตัวสั่นอยู่ที่ก้นโพรงถ้ำซึ่งทั้งแคบและลึก
เจ้าหน้าที่โรยตัวไปไปเกลี้ยกล่อมให้เขาออกมาเขายังไม่ยอมออก ค่ะ
ทำยังไงดีล่ะจะเข้าไปเพื่อไปอุ้มมาก็ยากอีก
เบื้องต้นเอาอาหารเอาน้ำให้นายตะควาได้ กินก่อนฮะอืม
เพื่อให้เขายังมีชีวิตรอดได้อยู่
อากาศหายใจอะไรต่างก็ต้องดูแลตรงจุดนี้ด้วยนะครับ
เขาหวาดกลัวมากไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องขึ้นมาวางแผนและหาสาเหตุกันอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ทั้งวันคงจะต้องใช้เวลาครับในการที่จะพาตัวนายตะควาออกมาให้ได้
เบื้องต้นถามว่าไปติดตรงนั้นได้ยังไง
สันนิษฐานว่านายตะควาอาจจะเดินหาของป่า
แล้วไปในจุดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงอันตราย
โพรงถ้ำท้ายหมู่บ้านเพียงคนเดียว

หรือตั้งใจจะลงไปหาของป่าที่มันอยู่ลึก
หรือไม่อย่างไรแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้หรือเปล่า

ตามหาตัวไม่เจอหายหน้าหายตาไปหลายวัน

จนกระทั่งมาเจอว่าติดอยู่ซอกถ้ำลึกและแคบ

อาจจะต้องวางแผนเร่งช่วยเหลือในตะควา
ให้ออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยครับ
ไม่ง่ายเลยนะ คือแคบมาก อืม
เมื่อกี้ของคุณเนี่ยเป็นถ้ำใช่ไหม